ข่าวแรกวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวเรื่องหัวใจของหนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างน้องนายณภัทรลูกแม่หมูกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าน้องนายกำลังกิ๊กกักอยู่กับน้องเพลงชนธิดาลูกสาวของแม่ตู่นันทิดานั่นเอง
รวมไปถึงมีประเด็นบอกว่าน้องนายนี่แหละเป็นมือที่สามให้ทำที่ทำให้น้องเพลงเลิกกับแฟนเก่าด้วยความจริงเป็นยังไงไปฟังกันดูค่ะ
กำลังเนื้อหอมทั้งงานแล้วก็เรื่องสาวๆเลยนะคะสำหรับทายาทสุดหล่อของแม่หมูพิมพกาอย่างน้องนายณภัทร
ล่าสุดค่ะก็เมาส์กันว่าเจ้าตัวกำลังซุ่มกิ๊กอยู่กับน้องเพลงชนธิดาเพราะมีคนตาดีแอบเห็นว่าทั้งคู่ควงกันไปตีแบตกระหนุงกระหนิงค่ะ
แถมยังถูกลือนะคะว่าน้องนายนั่นแหละเป็นมือที่สามระหว่างฝ่ายหญิงและแฟนเก่าของเธออีกด้วย
งานนี้เจ้าตัวเลยออกมาเคลียร์ชัดเลยว่ารู้จักกับน้องเพลงมาตั้งแต่เด็กและไปเล่นแบดกันในฐานะเพื่อนเท่านั้น
ซึ่งตามปกติก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้เจอกันอยู่แล้วและไม่ได้กำลังตามจีบฝ่ายหญิงอยู่ด้วย
ส่วนเรื่องมือที่สามนั้นยืนยันชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกับตัวเองแน่นอนค่ะ
ตอนเด็กเราผมก็เคยไปทำงานแล้วก็เหมือนเดินแฟชั่นอะไรสักอย่างก็เจอกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วก็
เราก็ตามอินสตาแกรมอะไรก็เป็นเพื่อนครับผมแล้วก็เพลงก็ชอบออกกำลังกายด้วยแล้วก็มาต่อยมวยตีแบต
มีเพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยเขานัดไปแล้วก็เหมือนก็นัดไปบังเอิญเจอกันด้วยครับไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย
ไม่ไม่จริงเลยครับผมไม่ใช่เลยครับก็เจอกันแค่นั้นแหละฮะออกกำลังกายตีแบตแค่นั้นแหละครับผม
ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับถ้าถ้าสมมุติว่าเราเจอใครที่เราคุยแล้วรู้สึกสบายใจผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับผมไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบครับผม